พาคุณผู้ชมกลับไปที่หมู่บ้านกกอกที่ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะคะ
นับไปนับมาตั้งแต่ สิบเอ็ด พฤษภาคมจนกระทั่งวันนี้ สิบเก้า สิงหาคมครบร้อยวันพอดีนะคะ
สำหรับการหายตัวไปของน้องชมพู่วันนี้เดี๋ยวมีการจัดงานบุญครบร้อยวันให้น้องด้วยนะคะ
ส่วนความคืบหน้าในคดีความคือถ้าเกิดว่าไปดูตามในสื่อโซเชียลเนี่ย
มีการอ้างบอกว่าตำรวจเตรียมที่จะออกหมายจับสองคน
คนหนึ่งนั้นนามย่อสอเสืออีกคนหนึ่งนั้นนามย่อต่อเต่า
เอ้าสอเสือสอเสือสาวิตรีใช่หรือเปล่า ต่อเต่าแตนใช่หรือเปล่าหรือแต่ นั่นสิ นั่น
เราไปถามบุคคลที่มีความเชื่อมโยงกับตัวอักษรทั้งสองตัวเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังเอาบรรยากาศเมื่อวานก่อน
เมื่อวานเนี่ยที่หมู่บ้านที่วัดบ้านกกอกเนี่ย
เขามีการจัดประเพณีที่ชาวอีสานเรียกว่า

ถ้าเกิดว่าของปากใต้ก็จะเป็นการทำบุญเดือนสิบเนี่ยนะคะ
ซึ่งเป็นการทำบุญวันสุดท้ายของเดือนเก้า
ปีนี้ตรงกับวันแรมสิบสี่ค่ำเดือนเก้า
เป็นการทำบุญเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับ
บุคคลญาติบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ

ทั้งพ่อแม่ตาชาญยายสมควรณแต่ณเสริม
ก็ไปร่วมงานบุญครั้งนี้ด้วยนะคะ
เราก็พยายามที่จะควานหา
เอ๊ลุงพลมาไหมก็ไม่เห็นนะคะ

ไปให้บริเวณที่อัฐิบรรจุอัฐิของน้อง
จากนั้นครอบครัวของน้องชมพู่ก็กลับไปที่บ้าน
ข้าวของสำหรับการทำบุญครบหนึ่งร้อยวันของน้องชมพู่คือวันนี้
มีการนำเต็นต์มากางแบบนี้นะตามต่างจังหวัดนำเต็นท์มากาง
จัดเตรียมสถานที่พิธีต่างๆเพื่อรองรับแขกที่จะมาร่วมพิธีในวันนี้
ส่วนความคืบหน้าเรื่องของคดีความตำรวจนะคะยืนยันว่าตอนนี้กำลังติดตามหาตัวคนร้าย
เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์หลังจากนี้จะเชิญนายแพทย์ศักดิ์สิทธิ์บุญยลักษณ์
ซึ่งท่านเป็นหัวหน้ากลุ่มงานนิติเวชโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี
เป็นแพทย์เป็นหมอคนแรกที่ไปผ่าชนะสูตรศพน้องชมพู่
เดี๋ยวจะเชิญคุณหมอเนี่ยนะคุณหมอศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
เดินสำรวจเส้นทางขึ้นภูเหล็กไฟอีกทางหนึ่ง
คือก่อนหน้านี้คุณหมอศักดิ์สิทธิ์มาเดินแล้วแหละหนึ่งครั้ง
เมื่อวันที่สี่สิงหาคมที่ผ่านมาเดินสำรวจเส้นทางกับเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ
ปรากฏว่าครั้งนั้นคุณหมอเชื่อแบบนี้ว่า
น้องชมพู่เนี่ย ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟเองไม่ได้นะคะ
เสริมคือใครน้าเสริมเป็นน้าเขยของน้องชมพู่ที่บ้านอยู่ติดกัน
แต่น้าเสริมก็ไม่ได้ขัดขืนอะไรนะคะ
แสดงความบริสุทธิ์ใจให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
แต่ถึงกระนั้นก็ตามอีกหนึ่งความคืบหน้าที่ชาวเน็ตเขาแชร์กัน
ตำรวจในท้องที่เตรียมจะออกหมายจับคนที่มีอักษรย่อสอเสือและต่อเต่า
เรื่องนี้ตำรวจบอกว่าไม่จริงเลยไปเอามาจากไหนนะคะ
เราก็ไปถามนะหนึ่งในสอเสือก็ต้องสาวิตรีแล้วล่ะค่ะ
ไปถามแม่ของน้องชมพู่แม่บอกว่าก็ไม่ได้กังวลใจอะไรเกี่ยวกับข่าวนี้
เพราะไม่ได้ทำผิดอะไรที่ผ่านมาก็ให้ความร่วมมือกับตำรวจเป็นอย่างดี
ตำรวจเชิญตัวแม่ไปสอบปากคำมากกว่าสามสิบครั้ง
แม่ก็ไปโดยไม่เคยขัดขืนแต่ละครั้งเลยนะคะ

รู้สึกว่า จากการที่น้องเสียชีวิตโดยที่ไม่มีใครรู้ใครเห็นน่ะ เอาล่ะครอบครัวต้องมาทีแรก ต้องตรวจสอบ
คนในครอบครัวก่อนแม่เข้าใจแล้วก็แม่ก็ยินดีทุกอย่างที่ตำรวจเรียกนะ อยาก

เร็วเราก็ต้องให้ความร่วมมือมากที่สุด แม่ไม่ได้เครียดเลยที่ตำรวจเรียกพ่อแม่นะ อืมอืม อืมอืมอืม อืม ต้องให้ความร่วมมือกับตำรวจอยู่ตลอด แล้วไอ้ออกหมายจับ
สตเนี่ยนะ เราจะเครียดทำไมเพราะเราไม่ได้ทำ สอผ่านไปแล้ว

คันนี้ต่อมั่งต่อต่อใครได้มั่งอะ

ณแตบอกว่าไม่ได้กังวลใจอะไร
เพราะว่าที่ผ่านมาในการสอบสวน

โดยเฉพาะเรื่องของไทม์ไลน์ความเคลื่อนไหวของตัวเขาเอง
เมื่อวันที่น้องหายตัวไปคือ สิบเอ็ด พฤษภาคม

มีการชี้แจงอย่างชัดแจ้งแล้ว

แล้วปรากฏว่าชื่อเล่นแตน
ชื่อจริงคือสมพรหลับโพ

ชื่อเล่นก็ต่อเต่าเจ้าตัวบอกว่าไม่ได้กังวล
เพราะไม่ใช่คนที่ฆ่าน้องชมพู่

พิธีทำบุญร้อยวันน้องชมพู่

คนที่เราจะต้องไปถามค่ะว่า

ลุงพลกับป้าแตนสรุปออกมาแบบนี้แล้วนะคะ

ทำบุญร้อยวันของน้องชมพู่

เหตุผลแบบนี้บอกว่าส่วนหนึ่ง

ลุงพลบอกว่าการทำบุญให้หลาน

ไม่เน้นเรื่องของการทำบุญร้อยวัน

จะบวชให้น้องชมพู่ยืนยันว่าจะยังคงบวช

นอกจากนี้อีกหนึ่งเหตุผลสำคัญค่ะ
ลุงพลบอกว่าจะพาป้าแตนเดินทางมากรุงเทพ
เพื่อออกรายการทีวี

ปรึกษาทนายความเรื่องคดี

ตอนนี้ยังคงตกเป็นผู้ต้องผู้สงสัยอยู่นะคะ

แต่เป็นคนที่หลายคนสงสัย

ขอเปิดเผยว่าทนายที่จะเอามาช่วยเนี่ย
เป็นใครฟังเสียงลุงพลค่ะ คือเรื่องเนี่ย ทางพ่อแม่เขาเองสงสัยผมอย่างแม่ชมพู่เนี่ยสงสัยผมผมก็ต้องมี มีการเตรียมตัวด้วยว่า
เราจะต้องทำยังไงในกรณีถ้าเกิดหวยไม่ออกที่ผม ก็ประมาณนั้นแค่นั้นเองครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ ไม่มีการเตรียมอะไรเลยเนี่ย จู่ๆหวยมาออกที่เราแล้วเราจะแล้วใครจะยื่นมือเข้ามาช่วยเรา เพราะเราเองก็ไม่มีใครอยู่แล้ว เป็นการเตรียมการล่วงหน้าสำหรับลุงพล

ไม่ได้ไปร่วมงานทำบุญร้อยวันเนี่ยนะคะ

ฟังเสียงลุงพลร้องเพลงไป

เสียงดีไหมของคุณปูพงศิษย
เน้นเรื่องของเพลงเพื่อชีวิต
และหลังจากนั้นพอมีคนเห็นว่าลุงพลเสียงดีค่ะ
นักร้องหมอลำชื่อดังจินตราภูลาภชวนลุงพลไปร่วมคอนเสิร์ตขึ้นเวทีใหญ่เลยนะ
เป็นวันไหว้พญาเต่างอยที่ลานพญาเต่างอยริมลำน้ำพุงอำเภอเต่างอยสกลนครงานวันไหนหนึ่งกันยายนนี้
ได้รับการยืนยันแล้วเพราะว่า ได้พูด คุยทีมข่าว ของเราก็เช็คข่าวเรียบร้อยนะคะ มาเล่นแล้วก็แต่งแต่งเพลงอะไร
หลังจากนั้นกลับไปถามลุงพลลุงพลลุงพลว่าไงลุงพลบอกว่า ตอบรับคำเชิญ
เออไปจะได้เห็นลุงพลขึ้นเวทีนะ แต่เพลงที่เขาจะให้ขึ้นไปร้องคือเพลงเต่างอยนั่นแหละ
ลุงพลบอกว่าไม่เคยร้องเพลงนี้นะก็ต้องซ้อมร้องแหละ สองสามวันน่าจะร้องได้
เอาหลายคนฟังเสียงลุงพลเพราะไปแล้วนะคะเพลงช้าเพลงซึ้งมาฟังมาฟัง
เพลงเร็วและเป็นลูกทุ่งหมอลำกันบ้างลุงพลซ้อมให้ฟังเบาๆอะเอาฟังค่ะ
เดี๋ยวส่งเดี๋ยวบอกว่าคนนี้อยากไป ร้องได้เต้นได้นะครับ ยาว อะใครที่อยาก ใครที่อยากไปดูลุงพลวันที่หนึ่งกัน
ยนแล้วกันนะ แต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเหตุการณ์นี้ทำให้ชีวิตของ
พลเปลี่ยนไปพอสมควร นะฮะคุณผู้ชมครับ ใช่ค่ะ